เรียนในโลกโซเชียลเกี่ยวกับ แท็กซี่อีกแล้ว
แต่ปกติเป็นแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารบ้าง
แท็กซี่ไม่กดมิเตอร์บ้าง คราวนี้ไปเจอแท็กซี่ที่ไม่มีมิเตอร์ อืม
อะเรื่องนี้จะเป็นยังไงมีการทะเลาะกันด้วย
ทำร้ายผู้โดยสารติดตามกันนะคะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊คข้อความเตือนภัยหลังจากเพื่อนของตัวเองเนี่ย
เรียกใช้บริการแท็กซี่สีเหลืองดำทะเบียนททหารกไก่เก้าศูนย์สี่
จากอิมแพคเมืองทองธานีไปยังบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
แต่เมื่อโชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าคิดราคาเหมา
บอกว่าเนี่ยเป็นรถทะเบียนททหารกไก่จะรับใครก็ได้
ไม่ต้องกดมิเตอร์ก็เลยมีปากเสียงกันค่ะ
ที่โชเฟอร์แท็กซี่จะต่อยเพื่อนจนแก้มแตกแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
ก็ถูกแชร์ออกไปกว่า หนึ่งพัน ครั้ง แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยค่ะ
ต่อมาผู้โดยสารที่ถูกแท็กซี่ทำร้ายร่างกาย
เขาก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็ได้เดินทางไปแจ้งความ
ล่าสุดในวันนี้เวลาสิบนาฬิกานะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนปากเกร็ดก็ได้นัดไปเจรจา
แล้วก็ชี้ตัวคนขับแท็กซี่ผู้ก่อเหตุแล้ว
เรื่องต้นทางคนขับแท็กซี่ก็ยังให้การปฏิเสธอยู่ว่า
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะคะ
ขณะที่นายสนิทพรมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบก
เปิดเผยถึงข้อที่หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ
กรณีแท็กซี่ทำร้ายร่างกายผู้โดยสาร
ตรวจสอบรถทะเบียนททหารกไก่เก้าศูนย์
พบว่าคนขับรถเนี่ยชื่อนายรื่นดุจการ
เป็นรถแท็กซี่รุ่นเก่าค่ะคุณผู้ชม
เป็นรุ่นที่จดทะเบียนก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็เป็นรุ่นแรกของรถแท็กซี่
ซึ่งรุ่นนั้นยังไม่มีให้ติดมิเตอร์จริง
ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ในท้องถนนนะคะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน

แล้วก็ททหารขอไข่สีดำเหลือง

ซึ่งกรมการขนส่งทางบกนะคะได้กำหนดให้รถแท็กซี่รุ่นเก่า
ต้องนำรถเข้ารับการตรวจสภาพเป็นประจำทุกปี
ถ้าพบว่ารถมีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงหรือไม่พร้อมให้บริการ
ก็จะทำการยกเลิกใช้รถนะคะ
ซึ่งก็ทำให้รถจำนวนดังกล่าวหมดไปในที่สุดค่ะ
นอกจากนี้นายสนิทพรหมวงศ์นะคะยังกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วย
บอกว่ากรณีคนขับรถแท็กซี่ที่ทำร้ายผู้โดยสารรายนี้เนี่ย
ทางกองตรวจการขนส่งทางบกได้เร่งติดตามให้เข้ามารายงานตัวแล้ว
แล้วก็จะดำเนินการเปรียบเทียบปรับข้อหาแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ในส่วนที่กระทำความผิดอาญาจะประสานไปยังเจ้าพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดี
และพิจารณาพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตขับรถเมื่อผลคดีถึงที่สุดต่อไปนะคะ